มาดูในแวดวงการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชม
วันนี้นางสาวแพทองทันชินวัฒน์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคลอดลูกชายแล้วค่ะ
ตรงกับวันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมพอดีค่ะ
คุณอุ้งอิงได้โพสต์ไอจีส่วนตัวนะคะ ระบุว่าสวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อทาสินครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้คุณแม่รอแข็งแรงก่อนจะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นโพสต์ล่าสุดของคุณอุ้งอิ๊งในวันนี้นะคะ
ขณะที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ค่ะ
นี่แหละค่ะบอกว่าเช้าวันนี้ผมดีใจมากที่ได้หลานคนที่เจ็ดเป็นชายชื่อทาสินจากน้องอิงแพทองทาน
ทั้งเจ็ดคนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน
เพราะว่าผมอายุจะ เจ็ดสิบสี่ ปีกรกฎานี้แล้ว พบกันเร็วๆนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้ที่มีการพูดถึงกันเยอะทีเดียวนะคะ
เช่นเดียวกับนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นอาของคุณอุ้งอิง
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คค่ะบอกว่า
ดีใจที่สุดขอแสดงความยินดีกับหลานอิ๊งและปอที่ในที่สุดได้เห็นหน้าหลานทาสินแล้ว
หลังจากรอคอยอุ้มท้องหาเสียงด้วยความอดทนมานาน
ขอให้หลานมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนแม่
และเชื่อว่าคุณตาคงอดใจรอจะอุ้มหลานไม่ไหวส่วนอาก็รอวันที่จะได้อุ้มหลานนะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ เพราะว่าคงคงจะมีความสุขแล้วอาเชื่อว่าตาตาสินคงตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอคอยที่จะได้อุ้มหลานอาก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมพาหลานมาให้อาอุ้มด้วยนะ อาจะรอจ้ะ
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคาดว่าอีก เจ็ดแปด วัน คุณอุ๊งอิ๊งน่าจะออกเดินสายหาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทยได้
ก็ได้พูดถึงการคลอดของคุณอุ้งอิ๊งในวันนี้ด้วยค่ะ
ถ้าทำตามกระบวนการยุติธรรมอย่างเที่ยงตรงเนี่ยนะคะ
พี่ว่ามันจะไม่เป็นเหตุ
ให้ใครมาแอบอ้างทำการรัฐประหาร
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเป็นหัวใจนะคะ
แล้วไปดูอีกหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่รายการไทยรัฐทอล์กเนี่ยได้ไปนั่งไปพูดไปคุย
ลุงป้อมครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับคุณผู้ชมครับ

มีคนสงสัยว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ที่ท่านปรับลุคทำเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
เป็นการสร้างภาพลับปรับภาพลักษณ์ขึ้นมาหรือเปล่า

ภาพลักษณ์วัยรุ่นมาก บุคลิกวัยรุ่นมาก

ความจริงนะผมแต่งตัวอย่างนี้มานานแล้วนะ
ตั้งแต่ว่าเวลาเวลานอกเวลานะ
ผมก็ชอบแต่งตัวอย่างนี้มานานแล้ว

เป็นการแต่งตัวแล้วมันสะท้อนบุคลิกว่าลุงป้อมเป็นคนประนีประนอม

ความจริงเด็กผมก็ชอบนะ

ผมชอบเด็กๆหนุ่มๆสาวๆเลยนะครับ
สนใจวิธีการคิดของเด็กใช่ไหมครับ

หลายคนบอกว่าลุงป้อมมีบุคลิกของการประนีประนอม

ไอ้การประนีประนอมและการให้โอกาสสำหรับสำหรับลุงป้อมมันมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ก็ความจริงมันทำให้ผมสบายใจนะ
อย่างผมได้ช่วยใครไปที่เขาเดือดร้อน
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะช่วยทุกคนที่ผมช่วยได้
เพราะคนที่มาหาเนี่ยเขาเดือดร้อน
เขาเดือดร้อนในตัวเขานะครับ
พอเราให้เขาได้ก็ให้ให้ทุกคน ที่มาหาผมนะครับ ผม ไม่ค่อยโกรธใคร ครับ อืม ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใคร
แต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบวิธีการเขาก็ไม่พูดด้วย
ผมไม่ได้ตั้งเป้า ผมก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ไป ครับ อืม
และในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าหาเสียงขับเขี้ยวกันจริงนะคะ
ในแต่ละพรรคมาช่วยกันทำโพลดูหน่อยไหมคะนะคะ กับไทยรัฐโพลในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใครให้เป็นนายกรัฐมนตรี
คะแนนบัตรทั้งสองใบให้สสจากพรรคไหนนะคะไทยรัฐโพลเลือกตั้งหกหกนะคะนี่เป็นการสำรวจความคิดเห็นครั้งสุดท้าย
คือวันนี้นะคะ แล้วก็จะสรุปผลการสำรวจเผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมตอบไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ครั้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย